ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะเกิดเหตุการณ์คนร้ายสามคนสวมชุดดำบุกเข้าไปใช้วุฒิสงครามบุกไปยิงรองสารวัตรสืบสวนเสียชีวิตที่พื้นที่สุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนะครับ

ตำรวจภูธรสากออำเภอสุไหงปาดีพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ทางด้านทหารครับเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของร้อยตำรวจเอกวุฒิศักดิ์ภูลสวัสดิ์รองสารวัตรสืบสวนสภ.สากอบริเวณหลังบ้านเลขที่ห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าร้อยห้าสิบหกทับสองหมู่เจ็ดตำบลสากอครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกวุฒิศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักที่สภ.สากอ
ออกไปที่บ้านของนางฟาฮิยาปาแซอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งเป็นแม่ยายในช่วงเช้าของทุกวันครับ
เพื่อไปเลี้ยงแล้วก็ไปอาบน้ำรวมทั้งเรื่องของการฝึกไก่ชนต่างที่เลี้ยงเอาไว้ที่บริเวณหลังบ้านที่เกิดเหตุ
ระหว่างที่กำลังเดินไปที่บริเวณข้อไก่ชนคนร้ายสามคนแต่งกายชุดดำเดินออกมาจากสวนข้างบ้านนี่แหละครับ

จากนั้นก็พากันวิ่งหนีกันไปข้ามถนนใหญ่ตรงข้ามบ้านพักแล้วก็เข้าไปที่สวนป่ายางพารานั่นเองครับ
ส่วนพันตำรวจโทจรูญชัยกิจพรสารวัตรสภ.สากรเนี่ยนะคะบอกว่า
เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
จากผู้ตายเป็นนายตำรวจที่ตั้งใจทำงานนิสัยดี
เป็นที่รักใคร่ของผู้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือขัดแย้งกับคนใด
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการสืบสวนสอบสวนอย่างเร่งด่วน
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย